มาถึงอีกโครงการหนึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
นี่คุณรู้ไหมในโซเชียลเขาจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะ

ทำไมล่ะ ก็เนี่ยมันกลายมาเป็นปัญหา

คุณลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าวันนี้นะคุณผู้ชมเป็นวันแรกที่คนจะไปใช้สิทธิ์
คือเขาเปิดลงทะเบียนสิบห้าที่ผ่านมาถูกไหม
เพราะฉะนั้นเร็วสุดคือ สิบแปด กรกฎาคม
กรกฎาคมคุณก็จองห้องพักได้
ถูกต้องจองล่วงหน้าสามวันเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแรกค่ะ

แต่มันมีกระแสมาเยอะจริงคุณสืบสกุล
ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ไปจอง
แล้วปรากฏว่าเอ้าทำไมราคาที่พักของโรงแรม
ตอนที่เราจองตรงกับโรงแรมมันกลายเป็นถูกกว่า
จองผ่านการใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันอีก
เออนั่นสิแต่ทีนี้เขามีการเตรียมลงดาบ
หากพบว่าโรงแรมหรือที่พักโกงราคา
คือคุณลงทะเบียนเข้าร่วมในโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้ว
ราคามันต้องเป็นมาตรฐานตั้งแต่คุณลงทะเบียน
ไม่ใช่ว่าพอคนได้รับสิทธิ์ไปจองโรงแรมของคุณ
คุณกลับเพิ่มค่าที่พัก
สมมุติคืนละสองพัน
คุณแจ้งประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เป็นคืนละ สามพัน อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการโกงราคา
แม้ว่าทางภาครัฐและโครงการเราเที่ยวด้วยกันเอง

สำหรับนักท่องเที่ยวสำหรับประชาชนที่รับสิทธิ์ก็ตาม
แต่เขาก็มีข้อห้ามว่าโรงแรมลงทะเบียนแบบไหนต้องลงแบบนั้น
ต้องเป็นไปตามมาตรการห้ามโกงราคาดึงราคาเด็ดขาดนะครับ
ใช่ค่ะนี่ล่าสุดนะดิฉันเข้าไปดูในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน
คือตอนนี้จำนวนห้องพักจาก ห้า ล้านห้องนะ
ก็มีคนไปใช้แล้วก็มีสิทธิ์ห้องพักที่เหลือ
เหลืออยู่ สี่ล้านแปดแสนแปดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ สิทธิ์
ก็คือใช้ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าสิทธิ์
โอ้เพิ่มแล้วนะคือเมื่อวานเขาสำรวจมาใช้ไป แปดหมื่น กว่าห้อง
แต่คราวนี้วันนี้ใช่ไหมใช้ไปแสนกว่าห้องแล้ว
แล้วก็มีคนได้รับสิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
เอาจริงแล้วก็คือสามล้านเก้าแสนคนเกือบสี่ล้านคนแล้ว
จากที่มีลงทะเบียนกันมา สี่ล้านหนึ่งแสนคน
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ชาวโซเชียลเขาก็ออกมาเหมือนกับมาบ่น
คือหลายคนนะคะไปเข้าโครงการเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ดจองที่พักที่เข้าร่วมโครงการ
ปรากฏว่าราคาที่พักเนี่ยนะสำหรับคนที่เข้าร่วมโครงการ
กับที่พักที่แบบไม่ได้เข้าร่วมโครงการราคามันมันเท่ากัน

ปรับราคาเพิ่มอัพราคาเพิ่มจากเดิมเท่ากับราคาปกติ
ทำให้ได้รับส่วนต่างจากรัฐไปเหมือนแบบฟรีเลยอะค่ะ เออครับ
เขาใช้ระบบเป็นปรับอัตราอัตโนมัติเลย
แบบเดียวกับที่นั่งบนสายการบินแล้วไปดูราคาแพงกว่า
เกือบจะจ่ายเท่ากับราคาปกติก็มี

เนี่ยเลยสะท้อนมานี่เขาแคปหน้าจอมาให้เห็นเลยนะ
ว่าสำหรับจะเข้าโครงการกับไม่เข้าโครงการ
มันมีทั้งแพงกว่าแล้วก็ราคาเท่าเดิม
มันก็เลยกลายเป็นคำถามไงเอ้าไหนเราเที่ยวด้วยกัน
คิดว่ารัฐจะช่วยแต่ทำไมมันท้ายที่สุดอะ
เอาจริงนะคุณคราวนี้คนไม่ได้ด่ารัฐบาล

คือจริงแล้วการที่เราจะจองห้องพัก
โครงการเราเที่ยวด้วยกันมันมีจองได้สองช่องทาง
ก็คือจองผ่านเว็บเราเที่ยวด้วยกันเลย
ที่เขาเข้าไปร่วมในโครงการด้วยเช่นเดียวกัน
ทีนี้ก็ต้องไปจับตามองแล้วครับว่าตกลงแล้ว
มันมาจากต้นทางที่โรงแรมเพิ่มราคาเองหรือเปล่า
หรือว่าในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน

เรื่องเกี่ยวกับการเปิดจองที่พักผ่านเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน
โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะหารือกับสมาคมโรงแรมไทย
ให้ไปสำรวจเลยว่าโรงแรมไหน
ที่ไปปรับราคาห้องพักเอาเปรียบผู้บริโภค
เพราะว่าเรื่องนี้นายกสั่งลงมาที่กระทรวงเลยนะ
ว่าให้เร่งยุติเหตุการณ์แบบนี้

ขายผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันแบบผิดปกติอยู่เนี่ย
ระวังนะ อันนี้ฝากไปถึงผู้ประกอบการค่ะคุณผู้ชม

ไม่ให้เข้าร่วมการขายทันที ครับ
คือทางด้านนายลวรนแสงสนิทโฆษกระทรวงการคลังเนี่ยนะคะ

บอกว่าเตรียมจะลงดาบผู้ประกอบธุรกิจที่พัก

เขาอาศัยจังหวะช่วงนี้แหละปรับราคาสูงขึ้น
แล้วก็ขอให้เว้นจากการดำเนินธุรกิจดังกล่าว

การที่จะมาปรับเพิ่มราคามันได้ไม่คุ้มเสีย
ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงแล้วก็โอกาสธุรกิจในอนาคต
เรื่องนี้กระทรวงการคลังเขาบอกว่าจะติดตามประเด็นนี้
แล้วก็จะพิจารณามาตรการที่เหมาะสมมาดูแลนะคะ
โดยทางด้านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ได้เปิดช่องทางให้ประชาชนที่เจอปัญหาเนี่ย
ร้องเรียนเข้ามาผ่านทางเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน
แล้วให้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยค่ะคุณผู้ชม
เป็นเบอร์สายด่วนของททท.
จดเลยนะคะหนึ่งหกเจ็ดสองค่ะ
ถ้าสมมุติเกิดว่าคุณผู้ชมไปเจอเนี่ยสามารถแจ้งได้เลย
ถ้าเกิดผู้ประกอบการโรงแรมไม่ดำเนินการตามเงื่อนไข
ถอดสิทธิ์ออกจากโครงการ
แล้วก็จะต้องคืนเงินให้กับประชาชนทันทีด้วย ครับ
เรื่องนี้ต้องบอกนะอันนี้ถือว่าเป็นเฟสหนึ่งนะคุณผู้ชม
แล้วเฟสสองเนี่ยที่บอกว่าจะขึ้นแบ็คลิสต์เนี่ย
ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักบางรายนี่อาจจะเสียผลประโยชน์
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเฟสสองเนี่ยนะคะ
คือก็จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวในเมืองรอง
กับการท่องเที่ยวในช่วงวันธรรมดา
ถ้าเกิดว่าคุณทำในเฟสแรกไม่ดีเนี่ย

แล้วเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมของคอรมอนะ
พิจารณาข้อเสนอเพิ่มเติมนะฮะ
ใช่ค่ะก็จะคุยเรื่องเกี่ยวกับการขยายเกณฑ์ให้โรงแรม
ที่ยังไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมเนี่ย

แล้วก็ไปลงทะเบียนจองห้องพักได้มากขึ้น

อย่างที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรม
อันนี้จะเข้าร่วมกันได้ไหมนะครับ

แต่ว่าอย่าเพิ่งฉวยจังหวะตรงนี้นะครับ
จังหวะที่เขากำลังมีการกระตุ้นการท่องเที่ยวกันอยู่นะครับ